ในศึกวันแชมป์เป็นชิปเมื่อคืนนี้
นักกีฬาไทยนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีนักชกไทยลงแข่งขันสามคนในสามรุ่น

มงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่ดวนกับโจทานแฮกเกอร์ตี้

ยกแรกนั้นค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าเฮเกอร์ตี้นั้น
ออกอาวุธชัดเจนเข้าเป้ามากกว่า
จากนั้นยกสองมงคลเพชรแก้เกมนะครับ
เดินไล่บี้จนแฮกเกอร์ตี้นั้นเริ่มมีอาการ
เข้ายกสามมงคลเพชรพลาดนะครับมีแผลแตกแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ
ครบสามยกกรรมการก็ให้จนทานเฮกเกอร์ตี้
เป็นฝ่ายชนะไปแบบไม่เอกฉันนะครับ
ขณะที่อดีตแชมป์โลกวันจอมเก่านะครับ
เดชดำรงสออำนวยสิริโชค
เผชิญหน้ากับนักสู้ลูกครึ่งไทยออสซี่
แดเนียลวิลเลียมส์นะครับในกติกาการต่อสู้
ผลปรากฏว่าด้วยอายุที่มากกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ทำให้เดชดำรงในวัย สี่สิบสาม ปีพลาดท่าแพ้น็อกไปนะครับ

ปล่อยหมัดเข้ากลางลำตัวไปในยกที่สองนั่นเองนะครับจังหวะนี้

โดนวูซองฮุนนักสู้จากเกาหลีใต้

จนแพ้น็อกไปตั้งแต่ยกแรก
ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ

ล่าสุดนั้นก็เข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง

แล้วก็ตรวจร่างกายกับแพทย์เฉพาะทางด้วยโรคไต

ได้มีการนำผลตรวจจากประเทศสหรัฐอเมริกา

ผลที่ออกมาก็ศรีสะเกดร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เจ้าแหลมก็ออกมาพูดถึงไฟล์การแข่งขันระหว่าง
เจสซี่โรดิเกสกับคาลอสคูเอดัสว่า

ยังเชื่อว่าหากได้มาชกกัน
ก็จะสามารถเอาชนะเจสซี่ได้นะครับ
พร้อมกันนี้ยังได้ขอโทษแฟนมวยชาวไทยอีกครั้งนะครับ

จากนี้ก็จะพยายามดูแลร่างกายให้ดี
เพื่อเป็นแชมป์โลกสมัยที่สามให้ได้
ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ก็ดีขึ้น
จะมีปัญหาเรื่องชาที่ขาหากยืนนานนะครับ

อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งสัปดาห์นะครับ

ชุดซีเกมนั้นเก็บตัวสู้ศึกนะครับ
แล้วก็จะเข้าเก็บตัวระหว่างที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้

จะจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามวันที่ สิบสอง
ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ
บ็อกซิ่งก็มีชิงชัยรวมสิบสองเหรียญทอง
ขณะที่มวยไทยนั้นชิงสิบเอ็ดเหรียญทองด้วยกัน
อีกทั้งคิกบ็อกซิ่งก็เป็นกีฬาที่เจ้าภาพนั้น
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการบริหารสมาคมกีฬา
คิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยด้วยนะครับปิดท้ายที่ข่าวสีสันครับ
กับสาวคนนี้ครับแพรพลอยแซ่เอี้ยนะครับหรือชาวาเพชรพลอย
มกรุงเทพธนบุรีนะครับนักมวยสาวคนดังเลยที่
เกิดกรณีถูกชายคนหนึ่งนะครับเทน้ำราดหัวที่ร้านอาหาร
เนื่องจากปฏิเสธที่จะชนแก้วด้วยนั่นเองนะครับล่าสุดทางเสี่ยโบ๊ท
นัทเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์ชื่อดังแห่งค่าย
เพชรยินดีก็โพสต์ภาพคู่กับเพชรพลอยนะครับ
พร้อมข้อความว่าสาวสวยมาเยี่ยมที่ค่าย
ว่าจะขอน้องต่อยให้สักไฟนะครับแต่น้องบอกว่า
ค่าตัวหนูนั้นไฟล์ละหนึ่งล้านนะครับก็ถือว่าค่าตัวแพงเลยทีเดียว
ส่งผลให้มีแฟนมวยนั้นเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ
อย่างเช่นเสียอย่าถือแก้วน้ำข้างน้องนะครับ
ค่าตัวอย่างโหดเลยแล้วก็อย่าชวนเสียโบ๊ทชนแก้วนั่นเองนะครับ